มีตัวแทนจากหกพักการเมืองมาเสวนา
เกี่ยวกับการหาทางแก้ไขปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น
กับสื่อโซเชียลที่เข้ามามีบทบาท
กับเด็กและเยาวชนไทยเป็นอย่างมาก
ในช่วงเวลานี้ติดตามจากรายงานครับ เปิดวิสัยทัศน์พรรคการเมืองไทยจะทำอะไรเพื่อสื่อของเด็กเป็นหัวข้อที่สมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชนร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยต้องการรับฟัง
จากตัวแทน หก พรรคการเมืองว่า หากพรรคของพวกเขาผ่านเข้ามานั่งในสภาได้สำเร็จจะผลักดันอะไรให้เกิดประโยชน์กับเด็กและเยาวชนไทย ซึ่งส่วนใหญ่
มองปัญหาตรงกันว่าปัจจุบันเด็กและเยาวชนไทย
ใช้เวลากับสื่อโซเชียลในแต่ละวันสูงมาก
เมื่อเทียบกับสื่อที่เหมาะสมและสร้างสรรค์
ที่มีอยู่ในปริมาณตรงกันข้าม
นางละดาวันวงศรีวงจากพรรคเพื่อไทย
มองว่าขณะนี้ไม่ใช่แค่สื่อเด็กเท่านั้น

แต่ยังรวมถึงสื่อดีอีกจำนวนมาก
ที่มีปัญหาหลักมาจากต้นทุนและการแข่งขันที่สูง
ซึ่งหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล

และจัดตั้งกองทุนเพื่อสื่อเด็กโดยเฉพาะ
เราก็จะเข้าไปเพื่อที่จะไปดูทั้งระบบ
ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับสื่อ
ว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหน
แล้วก็เราจะต้องไปเพิ่มเติมอะไรบ้าง
อย่างเช่นทางด้านส่วนรายการมีกี่ส่วนรายการ
แล้วก็ศักยภาพของเขาประสิทธิภาพของเขานั้นเป็นอย่างไรบ้าง

แล้วก็ในส่วนขององค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องกับสื่อ
เขาได้ทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพไหม

หรือมุ่งแต่รายได้จากการประมูลคลื่นความถี่
แต่ไม่ดูเรื่องคุณภาพของรายการนะคะ
ขณะที่นางวัฒนยาวงโอภาสี
ตัวแทนจากภักดิ์พลังประชารัฐกลับมีความเห็นตรงกันข้าม
มองว่าการพัฒนาสื่อเด็กและเยาวชน

แต่ต้องปรับปรุงคุณภาพให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย
และนำเสนอให้ตรงช่วงเวลาที่เด็กสนใจ
พร้อมกับเสนอการแก้ไขในระดับนโยบาย

รัฐควรให้ความสำคัญกับสื่อออฟไลน์
เช่นพิพิธภัณฑ์และศูนย์การเรียนรู้เพื่อเยาวชน
ส่วนนายพระฤทธิวัชลสินพักประชาธิปัตย์
ระบุว่าพักมีเป้าหมายชัดเจนในการพัฒนาสื่อเด็ก
เช่นการเพิ่มเงินเข้ากองทุนสื่อสร้างสรรค์
สนับสนุนให้เยาวชนมีบทบาทในการขับเคลื่อน

โดยปราศจากการแทรกแซงจากรัฐ
ซึ่งเป็นนโยบายที่เริ่มมาตั้งแต่สมัย
นายอภิษฎเวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี
พร้อมแนะนำต้องมีมาตรการตรวจสอบเนื้อหา
ที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน
ในยุคที่สื่อก้าวเข้าสู่โลกโซเชียลให้ทันท่วงที
พอสื่อในยุคนี้มันขยายไปสู่ในโลกของสื่อออนไลน์
เนี่ย ก็มีสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้วยข่าวเท็จ

มีมาตรการอย่างไรเพื่อจะ สร้างความเข้าใจในเด็ก
เพื่อให้กันกรองข้อมูลที่เสพผ่านสื่อออนไลน์
ทำยังไงให้มีการเข้าถึง
การรักษาสุขภาพจิตให้เพียงพอ
เพราะเราก็เห็นแล้วว่าในยุคสมัยนี้
เด็กไทยเนี่ย มีอัตรา
หรือวัยรุ่นไทยมีอัตราโรคซึมเศร้าสูงขึ้น
ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นการกันแกล้งทางออนไลน์
ตัวแทนจากทั้งหกพักต่างมองตรงกันว่า
นโยบายเร่งด่วนที่รัฐควรเข้าไปแก้ไข
คือต้องให้ความรู้เรื่องการรู้เท่าทันสื่อ
แก่พ่อแม่ผู้ปกครองและบุคลากรทางการศึกษา
ไม่จำกัดเพียงแต่กับเยาวชนเท่านั้น

จากการใช้สื่อในทางที่ผิดด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน